หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะต้องบอกว่า
พักหลังมานี้ระดับความชัดเจน

อย่างสาวยายาอุรัสยาดูจะมากขึ้น
เขาโดนนักข่าวแซวก็มีการเขินอาย
แล้วหนักกว่านั้น โดนใคร แซวระ ใคร แซว
คนระดับประเทศลุงตู่แซว

ตัวเองแล้วกันตลกดีครับโอเค

ไง ขำ ลั่นเสียงแกว่งขนาดนี้ ขำ อะไร เบอร์นั้น

ว่าข่าวลือนี้ไม่มีมูลอย่างแน่นอน
เพราะว่าขนาดนายกตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่มาร่วมงานผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถสินไทย

ก็ยังรู้เลยว่าคนสนิทจริงของสาวยายาไม่ใช่ใครอื่น
ถ้าไม่ใช่พ่อหนุ่มแบรี่ณเดชน์คนนี้คนเดียวเท่านั้นค่ะ

งานนี้พระเอกของเราจะขำหรือว่าเขินไปชมคลิปกันค่ะ
ชัดไหม อย่าลืมซื้อของฝากยาย่านะเอ้ยซื้อของฝาก